ช่วงนี้เทศกาลกินเจค่ะถือศีลกินผักนี่เลยค่ะโบกธงสะบัดพัดไปพัดมาจะบอกว่าราคาของผักเนี่ยก็จะต้องมีการปรับตัวสูงขึ้น
ต้อนรับเทศกาลเนาะแต่โชคดีนะที่ว่าเราเนี่ยปลูกผักสวนครัวเอาไว้ทานเองคุณดูแปลงผักของดิฉันสิคะ อลังการไหมล่ะนี่
แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพาไปเช็คราคาสินค้ากันก่อนนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาตอนนี้ปรับไปเป็นยังไงกันบ้างแล้วค่ะ
มาเช็คราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนวันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดงค่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ทีนี้มาเช็คราคาของผักกันบ้างสำหรับใครทานเจช่วงนี้ค่ะ
กะหล่ำปลีเขียว สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกะเพราค่ะ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
โหระพาค่ะ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบนะคะ
บาทต่อกิโลกรัมจ้า